มาดูเหตุการณ์ที่ปฐุมธานีคุณผู้ชมค่ะ
วัยรุ่นสองกลุ่มนัดเคลียร์ปัญหากัน
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการชักปืนรัวยิงใส่กันนะคะ
มีเสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บอีกสี่รายค่ะ
นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านขายน้ำกระท่อมเมื่อคืนนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ปากทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรที่คลองเจ็ดลำลูกกา
ผู้เสียชีวิตคือนายคทาธรอภิชากกนกทนเดชาหรือว่านายเนส
เรียกในเนสก็แล้วกันนะคะถูกยิงที่ไหล่ซ้ายทะลุชายโครงขวาด้านหลังนะคะ
นายกิตติศักดิ์นะคะซึ่งเป็นพ่อค้าน้ำกระท่อมและเป็นเพื่อนกับนายเนสเนี่ย
เล่าบอกว่ากลุ่มของนายเนสนัดกลุ่มของนายแดนมาเคลียร์ปัญหากันตรงซุ้มน้ำกระท่อมนี่แหละนะคะ
กลุ่มในแดนมากันประมาณห้าหกคนนะคะแล้วเคลียร์กันยังไงไม่ทราบ
ก็ชกต่อยกันชุลมุนเลยเจ้าของร้านขายน้ำกระท่อมเนี่ย
ถืออาวุธนะคะถืออาวุธเหมือนกับขวานตรงไปที่ในแดน
แต่ถูกสิบตรีวินัยทองกูลนะคะเอาปืนยิงลงพื้นกระสุนกระดอน
โดนขาซ้ายของเจ้าของร้านขายน้ำกระท่อมเนี่ยค่ะแบบถากก็บาดเจ็บเล็กน้อย
พอในเนสเห็นก็เลยยิงสิบตรีวินัยค่ะบาดเจ็บค่ะ
ตรีวินัยยิงสวนเหมือนกันสองนัดนายเนสก็เลยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีคนบาดเจ็บอีกสองรายนะคะบาดเจ็บเล็กน้อยเป็นกลุ่มเพื่อนในเนสค่ะ
แล้วก็มีการวิ่งหนีกระสุนกันจนหกล้มขาถลอกส่วนกลุ่มในแดนเนี่ยก็ขับรถกระบะสีแดง
มีคอกหลบหนีไปจากจุดนี้ค่ะตำรวจเนี่ยตามไปจนพบตัวสิบตรีวินัย
ซึ่งไปรักษาตัวจากแผลกระสุนปืนที่หน้าท้อง
อยู่ที่โรงพยาบาลธัญบุรีค่ะ
เรื่องนี้ล่าสุดเมื่อตอนบ่ายนะคะ
ทางรองภูมิครับการตำรวจภูธรปทุมธานีไปที่สภ.ลำลูกกาค่ะ
แล้วบอกว่าคดีนี้ต่างฝ่ายต่างก็ใช้ปืนยิงใส่กัน
ตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายรู้หมดแล้ว
ขณะที่แม่ของนายเนสค่ะไปที่สภ.ก็หลังจากรู้ข่าว
ลูกชายถูกยิงเสียชีวิตก็โศกเศร้าก็จะนำศพลูก
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
แล้วในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยตำรวจเองก็คุมตัวนายแดนนะคะ
นายธีรพัฒน์รักวงศาซึ่งเป็นคู่กรณีกับนายเดส
บอกจะมาเคลียร์กันนี่แหละก็คุมตัวนายแดนมาสอบปากคำ
และแจ้งข้อหาในแดนกับสิบตรีวินัยซึ่งเป็นมือยิงนะคะ
ว่าร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันมีอาวุธปืน

และยิงปืนในที่สาธารณะค่ะ
นี่นายแดนก็ถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลธัญบุรี

ก็ฝากขอโทษครอบครัวของนายนิสด้วยค่ะ